กูยังไม่ส่งลูกเลยลูกกูรออยู่เนี่ย

พี่รับพี่รับพี่รับ จับ ดมหน่อยดิ บางแอดขอหน่อย โอ้โหหมดจัด ใช้เรื่องอะไรมันดื่มเหล้าแล้วตั้งด่านเพื่อ

เขาบอกไม่มีถ้าจะเข้าห้องน้ำก็ได้เดี๋ยวพาไป
ผมบอกอ๋องั้นยังไม่เป็นไรนะผมยังไม่ปวดเดี๋ยวรอผมปวดก่อนละกัน
เพราะว่าผมเพิ่งฉี่มา ประหลัดอะครับ
เขาก็เดินมาโชว์บัตรให้ผมดูผมก็บอกว่า
ผมไม่ได้อยากรู้ว่าว่าว่าพี่ยศอะไร
แต่ตอนเนี้ยผมยังไม่ปวดรอผมก่อนได้ไหม

ผมบอกว่าไอ้น้องมีอะไรคุยกันตรงๆลูกผู้ชายเปล่า
ผมก็หันไปดิผมก็หันไปด่าดิบอกว่าเอ้ยมึงพูดอย่างนี้ได้ไง
เขาบอกว่าเป็นอาสาแต่ใส่เสื้อฝ่ายปกครอง
เดินเข้ามากอดคอผมบอกเฮ้ยไอ้ไอ้น้องใจเย็นมีอะไรค่อยๆคุยกัน
แล้วก็เองตรวจฉี่เองเองปลอดเขาก็ปล่อยเองแล้วเอง
เองไม่ต้องตกใจอะไรบอกนะผมจะตกใจอะไร
ผมไม่ได้ผิดอะไรเลยแล้วมาพูดกับผมอย่างนี้ได้ไง
แต่คนที่มาพูดกับผมอะกลิ่นเหล้าหึงเลย
ผมก็เลยหันไปบอกเฮ้ยมึงกินเหล้าแล้วมึงก็ปฏิบัติหน้าที่ได้ไง
ผมก็โวยวายดิโวยวายเหมือนในคลิปอะ
ประหลัดก็ กวักมือให้ไอ้คนที่เมาอะเดินหนีไปก่อน

สรุปแล้ว ว่าคนคนที่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่เมาเนี่ยเขาเขาเป็นใครครับ โอ้
ไม่รู้ครับแต่ปลัดบอกว่าเป็นอาสาแต่ใส่เสื้อฝ่ายปกครอง
เรายืนยันไหมว่าว่าเขาเขาเขาเมาอะครับ
โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์พี่กินถึงขนาดนั้นไม่เมาจะเดินหนีผมทำไม

ผมจะบอกพี่ไม่ต้องเป่าหรอกเอาไอ้เครื่องเป่าไปเป่าไอ้แก่นั่นก่อน
แม่งเมามาปฏิมา ปฏิบัติหน้าที่ได้ไงอืม
ผมไม่ได้ไม่ยอมตรวจผมยอมตรวจแต่ผมไม่ปวด
มี แล้ววันนั้นมีมีมีเป่าแอลกอฮอล์ไหมครับเขาจะเป่าไหมครับ เข้าใจไหมพี่ ไม่
เขาไม่ได้เป่าผมเพราะว่าผมไม่ผมเพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมไม่ดื่ม

โอ้พี่ ผมอายุสามสิบกว่าแล้วลูกก็นั่งสองคนหลัง รถจะให้ผมเสพครับ
ครับแล้วก็กระแสเนี่ยมันออกมาคือเหมือนว่า

ตัวคู่คู่กรณีที่ที่เขาเอาคลิปไปลงโซเชียลนะครับก็ขับรถผ่านด่านนั่นแหละครับผม
ครับผม ทีนี้ปรากฏว่ารถรถของเขาเนี่ย

ก็ไปร่วมตั้งด่านกับทางเจ้าที่ตำรวจ

เพราะว่าตั้งกันทุกวันช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลนะครับ

ก็ปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ขี่
ขี่รถผ่านมาผมก็เรียกตรวจตามปกติ ทีนี้เราก็จะขอตรวจแอลกอฮอล์แล้วก็ขอตรวจปัสสาวะครับ
ก็ทางนี้เขาไม่ให้ความยินยอมก็ผมก็เข้าใจอยู่ว่าว่าเขาเนี่ยเสียเวลา
ครับ แต่ทางเราก็ปฏิบัติหน้าที่นะพี่ ครับทีเนี้ยปรากฏว่ามันมีกรกรณีที่พาดพิงว่าว่าว่าทางเจ้าหน้าที่เราเมาใช่ไหมครับใช่ครับ
ครับผม กับเบื้องต้นผมก็ไม่ไม่ไม่ไม่ปรากฏนะครับไม่ปรากฏว่าเมาผมก็ดูอยู่ว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ที่เมา
ครับไม่มีก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีเบื้องต้นนะครับผมผมไม่ได้มีอำนาจตามพรบจราจรนะครับ
ผมก็ผลักผลักให้ตำรวจตำรวจก็รู้สึกว่าตำรวจจะได้ว่ากล่าวตักเตือนเรื่องการไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไป
ตำรวจไปตรวจสอบแล้วป้ายทะเบียนอาจจะอยู่ในรถตำรวจก็เลยว่ากล่าวตักเตือนไปประมาณนั้นครับ